นี่คือโจทย์ ที่จะต้อง ตามกันต่อ

เพราะว่าจากนี้ไปคนก็อยากรู้
รัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาใหม่จะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี
พักร่วมรัฐบาลเดิม
จะมีโอกาสกลับมามากน้อยแค่ไหน
นี่คือช่วง ทางแยก รอยต่อ ของสถานการณ์
มันเป็นช่วงความสับสน ของการยื้ออำนาจหลังฉากหลังม่าน
แต่การเมืองหน้าฉากจะเป็นยังไงต่อล่ะ
เอาขอฉายภาพให้ดู
ภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เห็น
คือ พรรคก้าวไกล เขาจะประกาศถอนตัวเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล
ถัดนั้นเขาก็จะประกาศว่าเขาจะส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทย เป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาล
ภายใต้การผนึกกำลังมัดกันเป็นข้าวต้ม
มัดกันเป็นมัดข้าวต้มนั่นแหละแปดพรรค
สูตรมันจะออกมาเป็นอย่างนี้

พักเพื่อไทยจะประชุมกรรมการบริหาร
เพื่อหาคนที่จะส่งเป็นแคนดิเดตนายก

แต่ว่าแน่นอนแล้วมาถึงวันนี้ชัดเจนว่าจะเป็นคุณเศรษฐา
เพราะ คุณแพทองทานคุณอุ้งอิงพูดมาเอง
เมื่อสองสามวันก่อนว่า

ฉะนั้นคณะกรรมการบริหารก็ต้องเป็น
ประกอบเป็นพิธีกรรมก็คือต้องลงมติ
และเมื่อคุณเศรษฐาจะได้รับการเสนอชื่อ
ถามต่อมาว่า จะเสนอชื่อ ได้เมื่อไหร่

บอกแล้วว่าเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎา

โจทย์ข้อต่อมาถามว่าแล้วเศรษฐาทวีสิน จะผ่านด่านได้ไหม
จะเจอแบบเดียวกับคุณพิธาไหม
แล้วถ้าไม่ผ่าน จะยังไงต่อ
ที่พอนึกได้ก็คือถ้าเศรษฐาไม่ผ่านเขาก็เสนอคุณอุ๊งอิ๊งต่อเป็นคนที่สอง
แต่จะไหลไปถึงอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริหรือไม่ไม่ยืนยัน
แล้วเสนอคุณอุ้งอิงแล้วยังไม่ผ่านอีกล่ะ
หมดตัวแล้ว ฝั่งแปดพรรคนี่ หมดสต็อก หมดเข่ง หมดตัว
เสนอใครไม่ได้แล้ว ฉะนั้นฉากต่อไปก็คือ แล้วจะยังไงต่อ
ที่เราคะเนได้ก็คือว่า ประตูมันจะเปิด
อ้าซ่า ให้ฝั่งรัฐบาลเดิม เข้ามามีบทบาท
กลับมาเป็นรัฐบาลร่วมกับเพื่อไทยหรือไม่
ถ้ามีสัญญาณจากสวว่า เขากำหนดเกมยังไง
แล้วใครจะเป็นนายกนี่คือโจทย์ใหญ่
แล้วถ้ามีสัญญาณจากสวว่า ถ้าไม่ใช่คนนั้นคนนี้
หรือถ้าไม่ใช่พลเอกประวิทย์ ก็ผ่านไม่ได้
ฉะนั้นเกมมันก็จะไหลไปสู่ตรงนั้น นี่ ตื่นเต้นหวาดเสียว
สยองขวัญ ว่าการเมืองมันจะไปถึงตรงนั้นหรือไม่
ฉะนั้นฉากทัศน์ตรงนี้ เอาไว้ก่อน
ตอนนี้ถ้าดูหนังดูละครละครหลังข่าวเนี่ย
ละครที่ฮิตมากเนี่ย เขาก็ถ่ายไปออนแอร์ไป
เพราะว่าดูปฏิกิริยาคนดูเรตติ้งดี ก็เขียนบท ต่อไปอีก
อย่าเพิ่งจบ ฉะนั้นตอนนี้การเมืองไทยคนเขียนบท
กับคนแอบกำกับเนี่ย เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป
นี่เป็นประเด็นที่คนไทยอยากรู้ แต่ว่าสิ่งที่จะนำมาขีดส้นใต้วันนี้
เรื่องจากการประชุมสภาเมื่อวานที่มีมติโหวตกันว่า
จะโหวตคุณคุณพิธารอบสองได้หรือไม่ได้
เรื่องใหญ่มันอยู่ตรงที่ว่า ฝ่ายหนึ่ง เห็นว่าเป็นญัตติ
ต้องใช้ข้อบังคับการประชุมสภามากำหนดคือโหวตซ้ำไม่ได้
เพราะเป็นข้อบังคับ และถือว่าเป็นยติ
ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่ใช่เป็นมติไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นยติ
แต่การเลือกนายกเป็นข้อกำหนดของรัฐธรรมนูล
อย่ามาถือว่าเป็น ยติ ถือว่าเป็นยติไม่ได้
เพราะ รัฐธรรมนูลเหนือกว่าใหญ่กว่า ข้อบังคับของสภา
ก็เถียงกัน หกเจ็ด ชั่วโมงเมื่อวานนี้
เถียงกันเรื่องนี้ แล้วสุดท้ายก็ต้องโหวต
ประธานสภา ท่านไม่กล้าตัดสินใจ ถามว่าทำไมประธานสภาไม่ปรึกษา
ฝ่ายกฎหมายในสภาตอบว่าฝ่ายกฎหมายเอง
ก็มีความเห็นต่างกัน สุดท้ายแล้วก็โหวต
โหวตฝ่ายที่เห็นว่าเป็นยติต้องใช้ข้อบังคับของสภายื่นต่อไม่ได้
ชนะไปสามร้อยเก้าสิบสี่เสียง เรื่องมันควรจะจบแค่นั้น
เพราะว่าถือว่าระบอบประชาธิปไตย เมื่อโหวตกันแล้วก็จบ
เสียงข้างมากว่ายังไงก็จบ แต่เรื่องนี้ มันจะจบแบบนั้นไม่ได้
เพราะเรื่องนี้ว่าการเอาชนะคะคานกันในทางการเมืองเนี่ย
คุณเอาชนะกันได้หลายเรื่อง แต่ว่าเรื่องอะไรที่เอาชนะแล้วหลากลาก
หลักการไปให้มันล่มจมไปด้วย ไม่ได้ครับ เป็นเรื่องใหญ่
เมื่อวานนี้เราจึงเห็นภาพนักกฎหมายคนสำคัญสำคัญออกโรงมา
อาจารย์ธงทองจันทรังสุคนรู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมือง
อดีตคณะบดีคณะนิติศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์
ท่านก็ออกมาแสดงความเห็นยาว ว่า
มันไม่ใช่ยัตติไปใช้ข้อบังคับไม่ได้
ถัดมาอีกคนหนึ่งอาจารย์บวรศักดิ์อุวันโน
อดีตคณะบดี คณะนิติศาสตร์จุฬา
แล้วเป็นอดีตประธานร่างรัฐมนูลฉบับที่ไม่ผ่าน
อาจารย์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัย
และดรศาสตราจารย์ดรมุนินพงศาปาน
จากคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
สี่ท่านนี้ถือเป็นครูบาอาจารย์ทางด้านกฎหมาย
และยังมีมากกว่านี้อีก ที่ท่านก้าวออกมา
และพร้อมจะประกาศว่า ท่านไม่เห็นด้วยกับมติเมื่อวาน
ผมขออ่านของอาจารย์บวรศักดิ์หน่อยเถอะ
อาจารย์บวรศักดิ์บอกว่า
เอาข้อบังคับการประชุมมาทำให้เป็นบทบัญญัติ ในรัฐมาทำเป็นบทบัญญัติ
ให้บทบัญญัติในรัฐธรรมนูลเป็นง่อย
ทั้งทั้งที่รัฐมนูลกำหนดการเลือกนายก
ไว้เป็นการเฉพาะแล้ว
น่าสงสารประเทศไทย
ผิดหวังสสคนที่ไปร่วมลงมติห้ามเสนอชื่อซ้ำ

คุณก็ควรรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องทิ้งความเป็นฝ่ายค้าน ทำสิ่งที่ถูกต้อง
แต่การตีความของรัฐสภาไม่เป็นที่สุด
คนที่คิดว่าสิทธิของตนถูกกระทบ ก็ไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินได้ว่ามติรัฐสภา
ซึ่งเป็นการกระทำทางนิติบัญญัติขัดรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา สองหนึ่งสาม ของรัฐธรรมนูญ
ถ้าผู้ตรวจการไม่ส่งสาร ผู้นั้นก็ยื่นตรงต่อศาลได้
สุดท้ายอาจารย์ใช้ประโยคนี้ สอนรัฐธรรมนูญมาสามสิบกว่าปี
ต้องทบทวนแล้วว่าจะสอนต่อไปไหม
ซึ่งกำลังจะตั้งคำถามว่าแล้วจะสอนไปทำไม
ถ้าหลักการกฎหมายมันถูกย่ำยีถึงขนาดนี้

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มุนินพงศาปานคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
ท่านโพสต์ยาว ท่านเริ่มว่า
ตอนท่านเกิดในช่วงเวลาที่เรามีการเลือกตั้ง

เห็นการฟอร์มทีมรัฐบาลกันเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
ภาพบ้างไม่มีเสถียรภาพบ้างมีหูเห่าบ้าง
แต่ว่ามันคือกลไกของรัฐสภา
เราฝันถึงคืนวันเก่าๆ ความเป็นธรรมดาของการเมือง
ต่อให้มีนักการเมืองที่แย่บ้างมีปัญหาบ้าง
แต่มันก็เป็นเรื่องการเมือง ที่สุดท้ายก็ตัดสินโดยการเลือกตั้ง
และเรารู้สึกว่าเสียงของเรามีความหมาย
แต่เราผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้ว เราถอยหลังยิ่งไปกว่าเดิม
กลายเป็นว่าเรามีการเลือกตั้งแต่เสียงของเราไม่มีความหมายอะไรเลย
ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผิดหวังอย่างมาก
ในฐานะข้อกฎหมายผิดหวังอย่างที่สุด
เพราะความหวังลิบหลีของเรา
ก็รู้ว่าสุดท้ายหลักกฎหมายที่เราอธิบายมันคงไม่มีความหมายอะไร
แต่มีความหวังว่าคนที่บังคับใช้กฎหมายน่าจะยังคงรักษาหลักการเอาไว้อยู่
น่าจะมีสักคนสองคนสามคนหรือหลายคน
ที่ยังคิดถึงหลักการพื้นฐานทางกฎหมายด้วย
แต่สุดท้ายเส้นทางที่มีการเลือก แสดงให้เห็นชัดเลยว่า
หนึ่ง คุณไม่เห็นหัวประชาชนเลย
สอง คุณไม่สนใจหลักการเลย
ซึ่งผมได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งว่า
หลักการกฎหมายที่เราเอาไปอธิบายมันคือหลักสากลที่ใช้ในประเทศอื่นๆ
แต่ไม่มีอยู่จริงในประเทศไทย
นี่ เป็นข้อความสุดท้ายท่านปิดว่าอย่างนี้
ในมุมของคนสอนกฎหมาย
พูดเรื่องนี้แล้ว มันเหนื่อย อ่อนแรงไปทุกครั้ง
เมื่อพูดเรื่องพวกนี้สิ่งที่ต้องทำคือ
ต้องยืนยันว่าสิ่งที่หลักการนั้นมันถูกต้อง

ผมอยู่กับข่าวมานาน
ครูบาอาจารย์นักกฎหมายระดับประเทศ
ก้าวออกมาขนาดนี้ แสดงความเห็นอย่างนี้
คนสามร้อยเก้าสิบสี่คนที่ลงมติเมื่อวาน

คนสามร้อยเก้าสิบสี่คน

ครูบาอาจารย์นักกฎหมายไม่เฉพาะ สี่ห้า คนนี้
เขาสะท้อนใจทั่วกันไปหมด

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ